นี้กับข่าวสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องแกรนกรพศรนั่นเองหรือว่าแกรนเดอะสตาร์
พัก หลังๆเนี่ยคุณเอ้ยจะบอ กว่า size mini ก็จริง ค่ะ ยังไง
แต่ว่าหุ่นของเธอทุกสัดส่วนมันเป๊ะไปหมดเลย
โดยเฉพาะทริปล่าสุดเนี่ยเขาไปทะลงทะเลกับเพื่อนมานะคุณ

ยิ่งกว่าทรายอีกหุ่นก็ดีนะคะ
แล้วก็อวดรูปนี่แหละหุ่นแซ่บเรียกไลค์จากหนุ่มได้รัวเลย
ขยันอวดความแซ่บความซีดขนาดนี้
และคนรู้ใจใกล้ตัวอย่างอ้วนเด่นคุณจะห่วงหรือเปล่าไปฟังจ้า
ไม่ขนาดนั้นค่ะก็มีโอกาสได้ไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้

เขาก็มาหูอะไรอย่างนี้ค่ะ

ด้านหลังนะดิฉันแอบมองมาแล้วบนเวที
เซลลูไลท์ไม่มีกล้ามเนื้อแน่นมาก

ไม่ไม่ไม่อันนี้ผ่านผ่านไปผ่านไป